เปิดรายการมาต้องเจออะไรดีค่ะ
นั่นก็คือเรื่องราวของพี่ติ๊กเจษฎาพร
ว่าเออพี่เขาเล่นกันทั่วบ้านทั่วเมืองเล่นเถอะ
โดยพี่ติ๊กเนี่ยชื่ออย่างที่เห็นเลยนะไปตามเขาได้ค่ะ
ชื่อว่าติ๊กผลดีค่ะประเดิมคลิปแรก
อยากจะบอกว่าเตรียมผ้าเช็ดหน้าไว้ก่อน
เตรียมทิชชู่ไว้ก่อนซับน้ำหมากน้ำลายกันได้นะ
รับบทเป็นแดงใบเล่จากหนังเรื่อง สองสี่เก้าเก้า อันธพาลครองเมือง

ไปดูคลิปกันหน่อยค่ะ พี่แดนไปเลย ไม่เคยทำนะครับ ไปติดตามกันได้ สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับติ๊กมี TikTok แล้วนะครับ ถ้าใครอยากจะ

ครับไปติดตามกันได้นะครับใน TikTok สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับ ก็มี เป็นไงยอด นี่เป็นแค่คลิปแนะนำตัว สวัสดีครับ ผมติ๊กเจษฎาพรนะครับ

แค่นี้คือแฟนคลับก็กรี๊ดกันคอแตกแล้วคุณผู้ชมค่ะ
และพี่ติ๊กเขาก็ขยี้ต่อด้วยนะฮะ
มีแคปชั่นบอกว่าเต้นไม่ค่อยจะเป็น

กรี๊ดกันได้ต่อเลยกับคลิปที่สองบอกเลยว่าเห็นแล้วใจบางมาก
พี่ติ๊กเขาโพสต์เอาไว้อยู่ในร้านตัดผมค่ะ

แต่ทำไมทำไมยอดไลค์ปลาเข้าไปเป็นแสนเลยค่ะ
ไม่เชื่อไปดูสิคนอะไรหล่อจัง แกหล่อจริงอะ

เหมือนใครรู้ไหมคุณผู้ชมส่วนตัว
เหมือนเอฟโฟ หล่อเป็นเกาหลีแบบว่าคงกระพัน
เห็นช็อตไหมช็อตสุดท้ายพี่ทำอย่างนี้ ว้าละลายตรงนี้ ส่งจูบไปให้ละลายกันทั่วประเทศกันไปเลย
นี่คือจะบอกว่าคุณติ๊กเจษฎาพรปีนี้ สี่สิบสาม แล้วนะคะ แต่ว่ายังสตาร์ฟความหล่อแล้วก็แบบความละมุนกันได้
แล้วบอกเลยว่าวัยรุ่นยุคนี้สมัยนี้เล่นอะไรกันเฮียติ๊กเขาก็มี โอ้น่ารักมากเลยนะคะ
ไม่ต้องอะไรมากนะแค่สายตาเบาโอ้โหสลบไปเลยค่ะพี่ค่ะ หล่อจริงหล่อจริงพี่แดงไป